การหาเสียงเลือกตั้งของภาคการเมืองต่างก็เข้มข้นขึ้นทุกขณะนะครับ
วันนี้มีสามพักการเมืองที่เปิดปราศัยใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพ
ขณะที่พักพลังประชารัฐออกมายืนยันนะครับว่านโยบายมารดาประชารัฐที่เพิ่งประกาศออกมานั้น
ไม่ได้ลอกเลียนนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ ติดตามจากรายงานครับ พรรคประชาธิปัตย์เปิดเวทีปราศัยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานำทีมโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคและนายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึก
ษาพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเวทีปราศัยแนะนำผู้สมัครจากจังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออกจนครบทุกเขต
นายชวนหลีกภัยกล่าวตอนหนึ่งถึงที่มาของนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุว่า
ขณะนี้มีบางพักการเมืองนำไปแอบอ้าง
แต่ความจริงแล้วเบี้ยผู้สูงอายุเกิดขึ้นในสมัยที่ตนเองเป็นรัฐบาลพร้อมขอประชาชนอย่าหลงเชื่อ
พักที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล
จึงเสนอนโยบายที่เป็นไปไม่ได้
เสนอนโยบายเกทับกันไปมา
โดยนโยบายของพักประชาธิปัตย์

ทุกนโยบายต้องทำได้จริง
นโยบายเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศ
และเป็นนโยบายที่ ในการที่จะทำให้
การส่งเสริมประชากรของประเทศนั้นๆเอง

เป็นนโยบายที่หลายประเทศนำไปใช้และได้ผลดี
พรรคพลังประชารัฐก็ศึกษาจากนโยบายในหลายประเทศเช่นกันนะครับ

ลอกเลียนนโยบายหรือว่าทับซ้อนแต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่พักพลังประชารัฐจัดปราศัยใหญ่
พร้อมแนะนำตัวผู้สมัครสอสอกาญจนบุรี

สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่อง
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพัก

สิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยสงบอย่างแท้จริง
มีคนกล่าวอ้างประชาธิปไตยแล้วแบ่งแยกประชาชน
และขณะนี้มีเวทีปราศัยของบางพักการเมือง
กำลังกล่าวหาพักพลังประชารัฐ

กลัวว่าพักจะพาประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง
เพราะพักมีจุดยืนให้ประเทศเดินต่อ
ไม่ยอมให้กลับไปที่จุดเดิม
ถ้าใครชอบประชาธิปไตย ปรบมือแรงๆ
ต้องกาพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียว
ที่จะล้มการสืบทอดอำนาจได้
พักเพื่อไทยเปิดเวทีปราศัยใหญ่ครั้งแรกในรอบห้าปี
ลานคนเมืองกรุงเทพมหานคร

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นเวทีปราศัย

ที่มาฟังการปราศัยกว่า หนึ่งพัน คน
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงปราศัยอย่างดุเดือด
ขอให้ประชาชนเลือกพักเพื่อไทยเพียงพักเดียว
เพื่อล้มการสืบทอดอำนาจ
พรรคประชารัฐเนี่ยไปเสนอให้คนที่ยึดอำนาจมา
มาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ย
มันก็จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหา
เป็นปฏิบัติต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยด้วย
ชัดยิ่งกว่ากรณีพรรคไทยรักษาชาติอีกนะครับนะ
ซึ่งผมจะไปยื่นกรกตเพื่อให้ยุบพักพลังประชารัฐ
อีกหนึ่งข้อหานะครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
นำทีมผู้บริหารและผู้สมัครสอสอลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ

โดยมีประชาชนมารอฟังการปราศัยจำนวนมาก
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระบุว่า
เตรียมยื่นร้องต่อกรกตให้ยุบพักพลังประชารัฐ
กรณีเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรี

อาจจะเข้าข่ายเป็นปฏิปักต่อการปกครอง

หากกรกตไม่รับไว้พิจารณาก็จะดำเนินคดี
ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อมีพระราชกฤษฎีกา

นายกรัฐมนตรีเป็นแค่รักษาการเท่านั้น

ก็คือคุณประยุทธ์จันโอชาปัจจุบันนี้
ยังสามารถออกนโยบายที่ทำให้เกิด ผลงบประมาณ
ภาระที่ผูกพันไปถึงรัฐบาลหน้า
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กล่าวขณะลงพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เพื่อออกมาต่อสู้ในสนามการเมืองอย่างสง่างาม
เพราะปัจจุบันรัฐบาลนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลรักษาการ
ขาหนึ่งยืนอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี

ส่วนอีกขาหนึ่งยืนอยู่ในฐานะแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
จึงไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน